ไปดูกันต่อเรื่องราวของการสร้างกำลังใจคุณผู้ชม
เวลาใครที่ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ
ยิ่งเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วกำลังใจอาจจะถดถอยไป
แต่ว่าเธอคนนี้ค่ะเป็นคนจังหวัดศรีสะเกด

อำเภอกันทรรักษ์อายุห้าสิบปีเป็นมะเร็งแล้ว
แต่ว่าเธอต้องการจะพบกับศิลปินในดวงใจ

คุณเสถียรนี่เป็นศิลปินเพลงแนวเพื่อชีวิตนะคะ

คุณเสถียรก็ลงพื้นที่ไปหาเลยค่ะ
เราเคยนำเสนอว่าวันที่เธออยากเจอ
แต่ว่ารอวันนัด

นี่ไงคะได้มาเจอกันแล้วค่ะ
นายเสถียรธรรมมือศิลปินนักร้องชื่อดังชาวศรีสะเกด
พร้อมกับคณะเจ้าหน้าที่บริษัทแกมมิโกร
ก็เดินทางไปเยี่ยมนางสาววันธนาองค์สามอายุห้าสิบปี
ที่บ้านในตำบลเสาทงชัยอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกดค่ะ
หลังจากที่นางสาววันธนาได้โทรศัพท์

เพราะป่วยเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สาม

ติดต่อไปนะคะทางคุณเสถียรและทีมงานก็ลงมาพบ
เมื่อเจอหน้าทันทีล่ะโอ้โหเข้าสวมกอดเลยนะคะ
ด้วยความรักความคิดถึงและความปราบปลื้ม
นายเสถียรก็บอกว่าได้มาเยี่ยมนางสาววันธนา
ซึ่งเป็นแฟนคลับแล้วก็ชื่นชอบผลงานเพลงของตัวเอง
ที่บอกว่าอยากจะขอพบสักครั้ง
แต่ว่าไม่สะดวกที่จะเดินทางไป
ทางนายเสถียรเองก็เลยนำสิ่งของเล็กน้อย
อย่างอาหารเครื่องดื่มเครื่องบำรุงร่างกาย
แล้วก็เสื้อที่มีตัวหนังสือที่เขียนว่าเสถียรทำมือ

มามอบให้กับนางสาววันธนาเพื่อเป็นกำลังใจ
แล้วก็ขอให้มีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ
วยพรว่าขอให้หายป่วยจากโรคโดยเร็ว

ก็จะมาเยี่ยมอีกครั้งเป็นการฉลองข่าวดีด้วย
นางวันธนาเองก็บอกด้วยนะคะว่า
รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากเลย
ความฝันอยากจะพบกับศิลปินคนโปรดนั้นเป็นจริง
แล้วก็ขอบคุณนายเสถียรมากนะคะ

ทำให้มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตไปข้างหน้าอีก
นะครับ เป็นเรื่องดีนะ
เพลงหลายเพลงของคุณพี่เสถียรเขาก็ดังนะ
อยากเป็นคนที่เธอเรียกว่าแฟนอย่างนี้
นะฮะแล้วเพลงกำลังใจที่เธอไม่รู้เพลงชีวิตไม่พร้อมแต่หัวใจพร้อม
เพลงเพื่อชีวิตเพลงสู้ชีวิตพี่เสถียรเขาถนัดเลย
แล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวดีที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับ